ตำรวจกองปราบแล้วก็ตำรวจรถไฟ
รวมถึงตำรวจสพบ้านโป่งเขาไปจับคนร้าย
ลักลอบขนยาเสพติดนะคะต้นทางคือจังหวัดนครพนม
ปลายทางคือหาดใหญ่แล้วก็เตรียมส่งต่อประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
น้ำหนักเนี่ยประมาณ สามร้อย กิโลกรัมค่ะ คุณผู้ชมค่ะ โอ้โห เยอะเลยทีเดียวนะคะ ใช่ครับ

นี่ค่ะ นี่ไง นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ครับภาพจากกล้องวงจรปิดขณะที่นายพลธวัฒน์มะละอายุ ยี่สิบ ปีครับ
นายวิสรุตราชัยอายุ ยี่สิบสาม ปี แล้วก็นายจักรพัฒน์พุ่มพวงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับ
เป็นผู้ต้องหาลักลอบขนยาไอซ์น้ำหนัก สามร้อย กิโลกรัมมูลค่าประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาททีเดียวครับ
กระโดดหนีจากรถไฟก่อนจะถูกตำรวจภูทรบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
พร้อมด้วยตำรวจกองปราบรามแล้วก็ตำรวจรถไฟตามจับกลุ่มได้ที่แมนชั่นแห่งหนึ่งนะฮะ
ก่อนที่นำตัวมาสอบสวนหลังขนไอซ์มากับขบวนรถเร็วที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง กรุงเทพสุไหงโกลก
ส่วนนายสุริยันบุญเทียมอายุ สามสิบสอง ปีก็หลบหนีไปได้นะครับ
คือสอบสวนผู้ต้องหาเนี่ยนะคะให้การยอมรับสารภาพบอกว่า ร่วมกันรับจ้างขนยาไอซ์ต้นทางจากจังหวัดนครพนม
แล้วก็นั่งโดยสารมาลงที่กรุงเทพ หลังจากนั้นก็ขึ้นรถไฟที่สถานีรถไฟหัวลำโพงของกรุงเทพ
ปลายทางตั้งใจไปที่หาดใหญ่ แล้วก็จะมีคนมารับของต่อนะ เพื่อส่งไปประเทศเพื่อนบ้าน
ผู้ต้องหายอมรับด้วยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอซ์มีทั้งหมด ห้าร้อย กิโลกรัม แบ่งกันขนเป็นสองรอบ
รอบละ สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม รอบแรกเนี่ยส่งไปแล้วเมื่อต้นเดือนมกราคมนี้เอง
ครั้งนี้เป็นรอบที่สองแล้วก็หากทำงานนี้สำเร็จนะคะจะได้ค่าจ้างหนึ่งแสนบาท
สำหรับการจับกลุ่มครั้งนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
เนื่องจากพลตำรวจตรีวรพงศ์ทองภัยบูล

ท่านก็ไปสืบทราบมาแล้วค่ะว่า
จะมีการลักลอบนำยาเสพติดล็อตใหญ่
ส่งลูกค้าทางภาคใต้
มากับขบวนรถเร็วที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง กรุงเทพสุไหงโกลก
ก็เลยสั่งการให้ตำรวจรถไฟหัวหิน

ขณะที่รถไฟวิ่งไปที่สถานีบ้านโป่ง

สะพายอีกสี่ใบวางทิ้งอยู่ค่ะ

ปรากฏว่าไม่มีใครยอมรับว่าเป็นเจ้าของ
แล้วก็นำมาตรวจสอบที่สพรถไฟหัวหิน

ห่อด้วยพลาสติกจำนวนสองร้อยห้าสิบก้อน

ประมาณ สามร้อย กิโลกรัมซุกซ่อนอยู่
ซึ่งตำรวจบอกว่าก็ต้องติดตาม
ตัวผู้ต้องหาอีกคนนึงที่หลบหนีไป

จับกลุ่มได้สามคนอีกหนึ่งคนตอนนี้ยังคงหลบหนีนะ

แล้วก็ตำรวจบอกว่าเรื่องนี้ต้องมีการขยายผล
เพราะว่าโอ้โหสามร้อยกิโลกรัม